คุณผู้ชมครับไปทานก๋วยเตี๋ยวกันบ้างดีกว่า
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์กันเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับพาไปที่นี่เขาบอกว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีมีอยู่ร้านร้านหนึ่ง
ขายมาตั้งยี่สิบปีอร่อยไม่เปลี่ยนแปลง

ถูกต้องครับขายอยู่แถวริมถนนบ้านโคกขวางมุมหน้าวัดวัดอะไรวัดนบ

ชื่อร้านชื่อร้านว่าร้านเจ๊หนูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก

ชื่อน่ารักนะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยจุดสังเกตง่ายลูกค้าเต็มร้านครับ
แล้วนี่ดูบุฟเฟ่ผักเครื่องเคียง
ร้านนี้นะครับเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูมีทั้งน้ำข้นน้ำตกและน้ำใส
ขายในราคาชามละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท
นี่อย่างที่ผมบอกไปมีบุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ผักคืออะไรผักเครื่องเคียงที่ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือ
อย่างแรก ถูกต้องครับคุณชีสา ผักชีไหมผักชีใบเลื่อยอะ ทานดีๆนะผักชีใบเลื่อย ถั่วงอก หอมดีเอ้ยดีดีดี
ผมเคยทานไปเจอใบแข็งมันเลื่อยปากเป็นแผลเลย
เออมันแก่มาหน่อยนะ
เอาจากการสอบถามลูกค้าที่มาทานก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่า
บางคนมาทานแบบตั้งแต่ตอนตั้งคันใหม่จนลูกโตเข้าโรงเรียนแล้วก็ยังมากินอยู่เลย
พอติดอกติดใจก็ขายมานานตั้งยี่สิบปีนะคุณชิสาวัน
วันหนึ่งขายนะไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยชามโอ้โห
ลวกกันยังไงล่ะเนี่ย
ลวกจนแบบว่ามือเป็นตะคิวอะ วัดสั้นวัดสั้นนะครับเออ
ไปถามคุณอิทธิพันธ์ถาวรอายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของร้านบอกว่าร้านของตัวเธอน่ะเปิดขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีรสชาติอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงฮะ
โดยสืบทอดจากสูตรจากรุ่นคุณป้า ซึ่งทางร้านก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น